ไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อที่นครราชศรีมา
ชาวบ้านเขารวมตัวกันสร้างสารแล้วทำพิธีบวงสวงถวายแก่ปู่พญานาค
คุณค่ะเหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นที่ตลาดปักทงชัย
ตั้งอยู่ที่อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านเนี่ยเขามารวมตัวกันทำสารใช่ไหมคะ
แล้วจัดพิธีบวงสวงให้กับหลวงปู่พญานาคที่อาศัยบริเวณลำน้ำแถวนั้น
แล้วคุณดูนี่โอ้โหขนลุกอยู่นะ
สาเหตุที่ชาวบ้านมาสร้างสารให้พ่อปู่พญานาคใหม่เนี่ยนะ
เพราะว่าวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมา
เป็นช่วงเหตุการณ์ไฟไหม้อาคารไม้เก่าที่ตลาด
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ก่อนเกิดเหตุ
มีร่างทรงขององค์ปู่พญานาคทำนายทายทักว่า
อยากได้สารใหม่เอาที่ใหญ่กว่าเดิม
แต่ขอตั้งในที่เก่า
ก็เลยเอ้าคุณรู้ไหมหลังจากนั้นน่ะ
เพลิงไหม้เกิดขึ้นเลยเพราะเขาบอกว่าในความฝันเนี่ยบอกว่าถ้าเห
ถ้าหากว่าไม่ได้ทำสารใหม่ให้
จะเกิดไฟไหม้ขึ้นในตลาด
แล้วคุณรู้ไหมหลังเกิดเหตุการณ์ขึ้นชาวบ้านตกอกตกใจ
ก็เลยต้องมารวมตัวกันสร้างสารให้องค์พ่อปู่พญานาค
หลังใหม่เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นอีก
แล้วในระหว่างที่ทำพิธีก็มีร่างทรงปู่พญานาคเข้าร่วมด้วย
ระหว่างทำพิธีพ่อปู่แฝงร่าง
แล้วพ่อปู่บอกว่าให้นำสายสินไปผูกโยงบริเวณ
แล้วก็เอาเงินติดตัวไปด้วย
แล้วก็คือเขาบอกว่าทำแบบนี้เพื่อเป็นการซื้อ

ทำพิธีบวงสวงแล้วทำสารใหม่ขึ้นมาแบบนี้ทำ
แล้วสบายใจชาวบ้านเขาก็รู้สึกว่า
งั้นเดี๋ยวจะมีเหตุเพศภัยอันตรายหรือเปล่า